ค่ะสายมูสายเทพเนี่ยคึกคักกันทั้งถนนเลยจริงนะคะ
กับงานนวราตรีที่วัดแขกศรีลมงานนี้เอาจริงหายไปสองปี
เพราะว่าสถานการณ์โควิดเนาะแต่ปีนี้ครั้งนี้คนที่ศรัทธามากันเต็มค่ะ
ปกติเนี่ยด้าเองก็สายมูเหมือนกันแต่ไม่รู้ทำไมว่าไม่ได้มางานนี้สักทีค่ะ
เจ้าตัวยอมรับเลยนะว่าหลังจากที่มาร่วมพิธีศักดิ์สิทธิ์นี้แล้วเหมือนต้องมนต์ขลัง
เหมือนได้รับพลังบางอย่างที่อธิบายไม่ถูกเหมือนกันแล้วด้าเองก็ตั้งใจเลยนะคะว่าปีหน้าถ้าจัดเนี่ยก็จะมาอีก
แล้วก็จะไม่มาแบบธรรมดานะคราวนี้ไม่ได้เตรียมตัวน้องบอกครั้งหน้าขอจัดเต็มพร้อมมาเต้นระบำ

เอาจริงเป็นปีแรกนะคะที่ไปแล้วเราได้เห็นแบบ

ปีหน้าก็คิดอยู่ว่าโอเคถ้าเราได้มีโอกาสอยากจะไป

เออรู้สึกยังไงพอไปถึงงานแล้วมันค่ะ

เราเห็นถึงแบบพลังงานสักอย่าง
ที่ทุกคนไปด้วยใจ
มันขนลุกตลอดเวลาค่ะ สุดๆค่ะ มันเป็นแบบเอาจริงๆมันวุ่นวายมากเลยนะ แต่แบบมันสนุกมากเลยค่ะ เราก็วิ่งรับสีเลยเนาะ โอมตาดิโอม
โกน ใช่ใช่ใครไม่เคยไปได้อยากให้ไป จากนี้ไปเราก็จะรู้สึกว่าเราจะปัง ปังขึ้นค่ะก็ขอเรื่องงงเรื่องงานนะคะ
สาธุ พวกเราเนี่ยเคยไป

พรเทพที่วัดแขกกันนะคุณผู้ชมแต่ว่ายังไม่เคยไปร่วมงานนะว่าราตรีนะเดี๋ยวปีหน้าอาจจะไปพร้อมน้องอแมนด้าก็ได้ไปแบบไม่ธรรมดานะขอสารีจัดเต็มไปด้วย โอ้โห ได้ข่าวว่าเขา
ไปไหว้แล้วปังๆกลับมาทุกคนเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะว่าในเรื่องของพลังนะเหนือธรรมชาติกลับมาที่ค่ะ